พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในยุคของออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์กันบ้าง
ทุกอย่างต้องปรับตัวนะคะจากสื่อธรรมดาไปเป็นสื่อดิจิทัล
อนาคตต่อไปวงการสั่นสะเทือนแน่นอนคลื่นวิทยุนั่นเองค่ะ
เป็นการถ่ายทอดสัญญาณเสียงอย่างเดียวออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการฟังเท่านั้น
หมายความว่าต่อไปนี้ใครก็สามารถมีสถานีวิทยุเป็นของตัวเองได้
แล้วก็สามารถฟังได้โดยไม่ต้องหมุนหาคลื่นอีกต่อไปนะคะ
จะกระทบกับสัมปทานคลื่นวิทยุที่มีอยู่ในปัจจุบันโดยตรงค่ะ
จะตอบโจทย์กลุ่มผู้ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เร็วพอ
ที่จะดูการไลฟ์แบบมีภาพเคลื่อนไหว

ตอนนี้เริ่มทดลองในต่างประเทศนะคะ
แล้วก็ในปีหน้าจึงจะเริ่มเปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปได้ทดลองใช้กัน

โดยที่ผู้ใช้งานสามารถที่จะถ่ายทอดสดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
คนดูก็สามารถเห็นสิ่งต่างได้รอบทิศทางจากมุมต่างๆ
แตกต่างจากการถ่ายแบบธรรมดานะคะ

คราวนี้แหละจะเริ่มสนุกจริงแล้ว
ที่เราบอกว่าสวมเข้าไปแล้วมันจะเหมือนจริงไปหลุดอีกโลกหนึ่ง
ทีนี้พอถ่ายทอดสดมันมาคู่กันแล้วเฟื่องว่า
คุณหมอแบบแนะนำให้คำปรึกษาสดเราใส่แว่นเราอยู่บ้าน
แต่เหมือนคุณหมอก็สดมากับเราอีกทีนึง
ใช่ค่ะเฟื่องว่ามันมาแบบนี้แน่นอน ไม่ต้องไปไหนแล้วเหรอ?
ใช่ มันเป็นเทรนด์ที่ไม่น่าเชื่อว่าคือคือรู้อยู่แล้วมันกำลังจะมา
แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันมาแล้วแล้วมาปีหน้า แน่ๆใช่ค่ะเร็วมาก เร็วอะ
แต่ก็ต้องดูความเสถียรของระบบอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง
ตื่นเต้นนะเหมือนวันหลังนะเจอกันเฟื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามโมงตรง
เฟื่องบอกเวลาจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศใส่แว่นเอา
เหมือนไปสถานที่จริง ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบิน ไม่ต้องไปเสียค่าโรงแรม คุณก็เนี่ยมันมันรู้สึกเหมือนจริง

ใช่ แล้วกลับมาใส่แว่นไปชมแสงเหนือต่ออย่างเงี้ยเหรอ?

มันเป็นเทรนด์ใหม่ แล้วคือพอไลฟ์ได้ปุ๊บเฟื่องว่าแน่นอนเขาจะมาเชื่อมกับพวก video call
ที่เฟื่องบอกไปว่าเหมือนโทรไปหาคุณหมออย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะไปอยู่ในสถานที่เดียวกันได้

ตัวการ์ตูนในนั้นก็จะขยับด้วยเหมือนกัน